แล้วก็การคว้าแชมป์เมเจอร์ได้สองรายการนะครับ
ซึ่งปีหน้าก็คิดว่า จะรักษาฟอร์มของตัวเองให้ได้ระดับนี้แหละ
พอใจมากค่ะไม่ได้พอใจเพราะได้แชมป์หรอก
แต่ว่าเหมือนแบบพอใจเพราะว่าแมทหลังเราก็เริ่มเล่นดีขึ้นค่ะ

ก็รู้สึกว่าออกไปเล่นให้มีความสุขแล้วก็ทำอะไรให้ตัวเองได้ภูมิใจในตัวเองทุกวันแค่นั้นเอง
อยากให้น้องทุกคนนะคะได้ทำตามความฝันของตัวเองนะคะ
ก็อยากให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะเพราะว่าเป้าหมายทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีค่าค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็เหนือชัยชนะคือการชนะใจตัวเองนะคะ ก็ออกมาสู้กับมันค่ะ นี่แหละเป้าหมายแล้วก็เล่นให้สนุก อะนั่นคือเป้าหมายของเธอนะครับ แล้วก็สำหรับโปรแกรมของโปรเมเอริยาจุฑานุกาลในปี สองพันสิบแปด นะครับ เริ่มรายการแรกก็คือเพียวซิลบาบา ครับ
มาสนะครับ แอล พี จี เอ Classic ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ